และวันนี้ทางด้านของรองนายกรัฐมนตรีนะฮะก็เป็นประธานในการทำลายของกลางในคดีละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา
มากกว่า สาม ล้านชิ้นมูลค่ากว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาทครับ
พลเอกประวิตรวงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
เป็นประธานในพิธีทำลายของกลางคดีละเมิดทรัพย์สินทางปัญญา
ที่กรมทหารราบที่ สิบเอ็ด รักษาพระองค์ที่บางเขนนะครับ
หลังจากที่หน่วยงานภาครัฐอาทิกรมทรัพย์สินทางปัญญา
กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
สำนักงานตำรวจแห่งชาติกรมศุลกากรและกรมสอบสวนคดีพิเศษ
ร่วมกันกวาดล้างแหล่งผลิตสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์และเครื่องหมายการค้า
โดยของกลางที่นำมาทำลายในครั้งนี้เป็นของกลางที่คดีถึงที่สุดแล้วนะครับ
กว่า สองพันหกร้อย คดีจำนวนของกลางกว่า สามล้านหกแสนชิ้น
น้ำหนักรวมสามร้อยตันมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ขออภัยครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ล้านบาท
ซึ่งประกอบไปด้วยเสื้อผ้ากระเป๋าเข็มขัดรองเท้านาฬิกาโทรศัพท์มือถือ
พลเอกประวิทย์ก็ระบุว่าสินค้าละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเหล่านี้
เป็นของผิดกฎหมายจะต้องทำลายทั้งหมดครับ
ซึ่งการทำลายของกลางที่คดีถึงที่สุดแล้วถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายของของการปราบราม
ที่จะต้องดำเนินการอย่างโปร่งสายตรวจสอบได้สอดคล้องกับมาตรฐานสากล
ทั้งพันธกรณีภายใต้ข้อตกลงด้านทรัพย์สินทางปัญญาขององค์การการค้าโลก
รวมทั้งระเบียบที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อม
เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญา
ว่าจะไม่มีสินค้าละเมิดทรัพย์สินกลับไปสู่ท้องตลาด
หรือว่าส่งออกไปยังต่างประเทศได้อีกครับ